ใช้เวลาหนึ่งนาทีห้าสิบเจ็ดวินาทีในยกที่สี่ครับ
ครับ เสกเข่าเข้าท้องเอาชนะยอดชิงชัยครับ

เอาไปเลย สามพัน บาทครับตองเอ
จากกาวซิเมนจอราเข้เขียวนะครับขอบพระคุณด้วย
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดเป็นคู่ที่สองนะครับ

แทงเขาคือเพชรพดุง
ต่อมินบุรี รถ

ศึกโรมัน ล็อกจับเค้น

ส่วนคู่ต่อไปของกาวสีมือเจ้าระเข้ยวนะครับขอบคุณด้วย

องชกมาแล้วห้าสิบห้าครั้ง
ชนะ สี่สิบแปด แพ้ สอง ครั้ง

เวทีมวยราชดำเนินครับ

ให้กับ เพชรพดุงนะครับ

คนให้กับเริงชัยนะครับ

เอกสมบูรณ์ประภาวงศ์ครับ

อ่าในเครือต่อมินบุรีก็

เงินนี่ของกกต่อหมูหวานนะ
หมูหวานชื่ออย่างเดียว

กไปโยกมาขวากับซ้าย

นะ

ซ้ายมาก่อน

มันทางแบบนี้มันเข้ากันเลย ขวา
บัง

วงในนะ ใครแข็งแรงข้อใครแข็ง

ลำตัวนะ สะอึกเหมือนกันนะ
เพชรพดุง มวยไทยนี่

ดูได้เลยเขาจัดไว้นี่ ลูกนี้

วยไทยรัฐต้องจำได้นะ

วันที่เก้ามิถุนายนนะ

หมดยก

แรกที่ผ่านมาครับ ทางด้านฝ่าย
น้ำเงินครับเริงชัยเตะขา

เข้าลำตัว ฝ่ายแดงเพชร
ดุงนี่ รอจังหวะครับ

ยกที่สอง ปล่อยตัวมาแล้ว

แลกขวาด้วย ออกก่อนได้เปรียบนะครับ

คุมดูแลเองคุมเองคุมเองนี่เอา

ขวาแล้วตามด้วยหมัดซ้าย แม่ทั้งแข้งทั้งหมัดมาแล้วครับ

อนครับคุณผู้ชม แต่แข้งขวาของเริง
ชัยน้ำเงินนี่แน่นนะโดนแต่ละแข้ง
ดูดิ โอ้แต่แบบ

ให้ดีนะครับแดง เพชรประดุงเนี่ย
บังแข้งขวาอยู่หรือเปล่าม วยอย่างนี้ต้องวัดกันฟิ

ยุบใครเหี่ยว

โทรทัศน์นี่แดงใหญ่กว่านิดนึง

ถ้าคู่หนึ่งเปิดหัวแบบนี้มันเฮี้ยน
แล้วก็เฮียนจริงจะจบยกสองเลย
เดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ดูด้วยนะครับว่าน็อกแบบไหน

อันตรายจริง ๆ เลยประมาทไม่ได้แล้วนะยอดมวยไทยรัฐนี่แป๊บแป๊บแป๊บแป๊บไปเลย
ผู้ชี้ขาดบนเวทียังไม่เหนื่อยด้วยเดี๋ยวดูครับศอกนั้นมายังไงเนี่ยครับ
โดนศอกซ้ายสั้นๆนิดเดียวครับปักเดียว ลงไปนอนเลยครับเรียบร้อย เดี๋ยวดู
เอาขวาบังไว้แล้วซ้ายนี่เต็มคางเลยครับ ไม่ต้องนับเลยนะครับแบบนี้
แถวบ้านบอกแม่นกกระจอกนี่ยังไม่ทันกินน้ำจริงๆแล้วครับโดนแบบนี้
กำลังกินอยู่ กำลังกิน โอ้โหเอาหัวชนกงอย่างเดียวเลยนกกระจอกอะ
เรียบร้อยเลยครับจบลงในยกที่สองเท่านั้นเองสวยสดงดงามครับ
สองคู่นี่ชกกันหกยกเท่านั้นพักกันสักครู่